ความเศร้าสลดเรือของนักท่องเที่ยว
ชาวจีนได้ไปล่มในทะเลภูเก็ตนะครับ

ได้นำคณะสื่อมวลชนลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
ไปติดตามการยกระดับมาตรการความปลอดภัยการท่องเที่ยวทางทะเลนะครับ
เพื่อเรียกความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวชาวจีนให้กลับคืนมา
ติดตามจากรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ

ได้เข้ามาเยี่ยมชมการยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัย
การท่องเที่ยวทางทะเลของจังหวัดภูเก็ต
หลังเกิดเหตุเรือท่องเที่ยวล่มที่ตำบลราวัย
ภายในวันเดียวกันเมื่อ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
เริ่มจากกำหนดให้มีจุดเช็คพอยต์เรือก่อนที่จะออกจากท่าทุกลำ

อุปกรณ์การช่วยชีวิตตรวจเช็คความพร้อมของกัปตันเรือ
บันทึกภาพผู้โดยสารที่ลงเรือทั้งหมด
นอกจากนี้การยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยค่ะ
จะมีการนำลิสแบนหรือสายรัดข้อมือในลักษณะนี้
เข้ามาใช้ติดตามตัวนักท่องเที่ยวนะคะ

ก็จะสามารถค้นหาจุดเกิดเหตุได้ในทันที
เบื้องต้นนะคะจะนำร่องใช้ริสแบนหรือสายรัดข้อมืออันนี้
และหลังจากนี้ค่ะมีแผนที่จะนำไปใช้ที่ท่าเทียบเรืออื่นๆที่จังหวัดภูเก็ตต่อไปค่ะ
ส่วนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.
ก็อยู่ระหว่างสร้างความเชื่อมั่นและภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวไทยให้กลับคืนมา
เบื้องต้นมีแผนจัดทำโฆษณาออนไลน์
ที่เล่าถึงความสัมพันธ์ของไทยกับจีน เผยแพร่ในประเทศจีน ช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้
และเตรียมเชิญสื่อมวลชนจากประเทศจีนเดินทางมาภูเก็ต
เพื่อมาดูถึงมาตรการรักษาความปลอดภัยในการรองรับนักท่องเที่ยวจีน
เราคงจะต้องร่วมมือกับทางจังหวัดนะครับร่วมมือกับภาคเอกชน

เกิดความมั่นใจว่าประเทศไทยนั้นมีความปลอดภัยและยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ
สมาคมโรงแรมไทยรายงานว่า
มีการยกเลิกห้องพักในภูเก็ตราว เจ็ดพัน ห้อง
จากจำนวนห้องพักที่มีอยู่ทั้งหมดกว่า เก้าหมื่น ห้อง
ส่วนใหญ่เป็นกรุ๊ปทัวร์จากจีน
ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตมองว่า
ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการท่องเที่ยว
ยังอยู่ในวงจำกัดและเร็วเกินไปที่จะประเมิน
ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต
ยืนยันว่าจำนวนนักท่องเที่ยวจีนที่ลดลง
ไม่ได้มาจากเรือล่มอย่างเดียว
แต่ยังมาจากการปิดรันเวย์ของสนามบินภูเก็ต
ช่วงเที่ยงคืนถึงหกโมงเช้า
ตั้งแต่วันที่ สอง ถึง สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา
ทำให้สายการบินที่บินตรงจากจีนในช่วงเวลาดังกล่าว

จึงมีการยกเลิกเที่ยวบินไปแล้ว ยี่สิบห้า ไฟลต์ นนท์ จิรันดรถ่ายภาพ กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี